เรื่องของความเชื่อยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยคุณผู้ชม

เหมือนเรื่องต่อไปที่จะพาไปดูนี้ที่จังหวัดพยาว
ปกติแล้วเนี่ยกบเราก็เห็นว่ากบมันมีสี่ขา
อบอบอบอบแต่คราวนี้กบที่พยาวที่เนี่ยมันไม่ได้มีสีขาแล้ว
มันมีหกขา

นี่ไปที่ร้านนี้เลยร้านเอพันปลาค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดทับสี่คุณ

คุณดูดูนี่เขาเลี้ยงกบเต็มไปหมดเลยแบบนี้

แล้วก็ขามันเยอะขึ้นไงขามันงอกออกมา

เจ้าของบ้านเนี่ยคือชื่อว่านายนิกุลเนืองนะคะ
คุณนิกุลเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกตัวเขามีอาชีพ
ขายพันธุ์ปลาแล้วก็ขายพันกบแบบนี้มาสิบปีแล้ว
แต่เนี่ยไอ้เจ้ากบตัวนี้
มันเป็นกบแปลกมากแปลกประหลาดมากเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยตั้งแต่

จะเคยเห็นว่าเฮ้ยกบมันมีขางอกเพิ่มออกมาอีกสองขา

ตัดสินใจว่าเอาเลี้ยงไว้ละกันตัวนี้ไม่ขายดีกว่า

หลังจากที่คุณพี่นิกุลเนี่ยนะ
เขาได้เจอกับเจ้ากบหกขาตัวนี้

เออหลังจากที่ได้เจอเจ้ากบหกขาเนี่ย

ขายลูกกบกับพันปลาได้ดีมาก

ขายได้เยอะผิดปกติด้วย

ที่ร้านมีอะไรดีหรือเปล่าช่วงนี้ไม่ขายดีงี้
เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไอ้เจ้ากบหกขาตัวนี้นี่แหละ

พอชาวบ้านรู้ข่าวเท่านั้นแหละคุณ
แวะเวียนกันมาเลยแวะเวียนกันมาฉีกแข้งฉีกขากบดูแบบนี้
คือ ฉี่แข้ง ให้นับ ให้นับ

กบมันมีขาเล็กงอกออกมา
มันก็จะเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมอะไรต่าง
เหมือนกับสัตว์อื่นที่เราเคยเล่าให้ฟัง
เขาก็คงจะเชื่อว่าไอ้กบตัวนี้มาให้โชคอะเนาะ

แล้วก็เขาขายดิบ ขายดีอะมันก็ไม่ได้ เดือดร้อนใครถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ คุณผู้ชมนะจ๊ะ อื อืม อืม อืมอืมดีนะมาเจอช่วงเนี้ย
ไปแล้วไง ก็เจอช่วงนี้ก็ดีแล้วก็เก็บเลี้ยงไว้ก็